ขยับมาดูเรื่องร้อนฮะแต่ว่าไม่ใช่สภาพอากาศแล้วฮะ
ร้อนเกิดจากไฟไหม้ลุงเนี่ยถึงขั้นร้องไห้
เพราะไฟไหม้บ้านวอดเลยฮะสมบัติชิ้นเดียวที่มีอยู่
ก็คือสมบัติติดตัวกางเกงกับเสื้อเท่านั้นเอง
ลุงร้องไห้น้ำตาไหลครับ
น่าเห็นใจมากไฟไหม้บ้านนะฮะ

ประทีบแก้วจันดาอายุหกสิบปีบ้านอยู่ในพื้นที่ของหมู่หนึ่ง
บ้านโคกสูงตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เหตุการณ์นี้ไฟไหม้มีบ้านมีภาพบ้านไฟไหม้ไหม
อยู่บ้านคนเดียวเมียแกอยู่ไหนอะมีลูกมีเมียไหมมี
แต่ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตอนช่วงนี้ภรรยาไม่ได้อยู่บ้านนี้ฮะ
ภรรยาเนี่ยอยู่บ้านลูกชายบ้านลูกชายอยู่ที่อำเภอนาดี
แต่ยังอยู่ปราจีนบุรีเหมือนกันและตอนเกิดเหตุลุงไปไหน
ลุงอยู่บนถนนไปทำอะไรบนถนน
ลุงเก็บของเก่าขายลุงเก็บของเก่าขาย
ระหว่างนั้นเนี่ยกำลังปั่นรถซาเล้งกำลังจะกลับบ้าน
ควันเห็นความร้อนมันวูบมาใส่หน้า
มองไปมองมามองแล้วขยี้ตาอีกที

วิ่งมาครับตักน้ำสามขันสาดใส่กองไฟ

น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ลุงทำอะไรไม่ได้
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่มา
ดับเพลิงมีฮะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แต่ไม่ไหวแล้ว
ไม่ทันแล้วครับบ้านของลุงประทีพเนี่ย
ไหม้วอดเสียหายทั้งหลังแล้ว
ดังนั้นทรัพย์สมบัติที่ที่มีอยู่เนี่ย

สมบัติอย่างเดียวที่มีก็คือที่ติดตัวอยู่
กางเกงกับสร้อยที่อยู่ในคอ
อกนั้นไหม้วอดหมดเลยนะครับ
น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรครับ
ใจนะคะได้แต่ปลอบใจนะคุณลุงค่ะ
บ้านเนี่ยมันโดนเผาวอดไปแล้วแต่คิดในแง่ดีที่สุดยังเหลือที่นะ

สู้ต่อไป สู้ต่อไปนะคะให้กำลังใจกันนะคะ